เหตุการณ์นี้ก็เป็นธาตุยาเหมือนกันครับเมื่อกี้เนี่ยเอกพันธ์ไม่รู้ว่า
โดนไปกี่เม็ด แต่ผู้ชายคนนี้ สามสิบ เม็ดฮะ ค่ะ
สามสิบเมตรเหรอคะ สามสิบเมตรแล้วมีอาการทุบทำลายข้าวของ
ทำให้ร้านค้าร้านอาหารของเขาเนี่ยนะฮะซึ่งเขาเป็นทายาทร้านนี้ด้วยนะ
มันพังเสียหายเจ้าหน้าที่ต้องใช้ไม้งามสยบคนคลั่ง
สยบคนติดยาบุกไปแบบนี้ฮะ
ล่อไปกี่เม็ดล่อไปกี่เม็ดวันนี้ วันนี้ล่อไปกี่ อะไรครับ

แล้วดูตอนที่เขาเดินออกมานะครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาไม้งามไปแล้วไปกันหลายนายด้วยนะฮะ
ตอนเดินออกมาเขาดูท่าทีดูเนี่ยฮะโอ้มีสั่นหัวด้วย

แต่ถามว่าเขาเครียดไหมเขากดดันกังวลไหม
ดูหน้าเขานะครับสังเกตที่หน้าเขานะฮะ
จังหวะที่เขาตอบคำถามเมื่อกี้นี้เนี่ย

มีแซวแบบเออแหมเนี่ยเห็นไหมจังหวะนี้

ตำรวจสพเมืองอุดรธานีครับพากันไประงับเหตุการณ์
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นลูกชายเจ้าของร้านปลาเผา
นี่คือในห้องนะฮะส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศร้านขายปลาเผาครับ
อยู่ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีร้านนี้ครับ
แล้วคนที่ถูกจับกลุ่มตัวเมื่อกี้นี้ชื่อว่านายโฟอายุ ยี่สิบเก้า หรือว่านายธนพลครับ

โอ้โหตำรวจบอกว่าอ้าวไปไปโรงพักเลย
ตอนแรกจะไม่ยอมให้จับตัวด้วยนะครับ
แต่สุดท้ายขึ้นท้ายรถกระบะตำรวจยอมไปแต่โดยดี
ก่อนหน้านั้นถือทั้งมีดถือทั้งไม้ป้องกันตัวเองไง
จะไม่ ยอมให้เข้ามาจับตัวนะฮะแต่สุดท้ายก็ยอม ค่ะ
อย่างที่เขาบอกครับเสพยาบ้าไปทั้งหมดสามสิบเมตร
แล้วเขาบอกด้วยนะครับว่าจริงมันเหลืออยู่ด้วยนะ

ไม่รู้ว่าใครขโมยไปว่าแบบนี้ครับ
แล้วคนที่แจ้งให้ตำรวจเข้ามาก็คือพี่พนักงานของร้าน
พี่พนักงานบอกว่า สองสาม วันก่อนเนี่ย
โฟเข้ามาที่ร้านแล้วเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง
ไม่ออกมาเลยครับไม่สูงสิงกับใครด้วย
แล้วจู่นะเขาพูดคนเดียวครับคุณมิ้นคุณผู้ชม

เดินถือไม้มาทุบข้าวของในร้าน
เหมือนเล่นเกมตีหม้อปิดตาตีหม้อทุบแตกทุบแตกทุบแตกแบบนั้นนะฮะ
อ้าวแบบนี้ไม่ดีแล้วสิกลัวว่าจะได้รับอันตราย
คนในร้านก็กลัวลูกค้าจะเข้ามากินเข้ามาอุดหนุนร้าน

ยกหูโทรหาแม่ในโฟแม่เป็นเจ้าของร้าน

ปรึกษากันแล้วโอเคไฟเขียวให้ตำรวจมาคุมตัวครับ
เป็นมากี่วันแล้ว อ้อก็ไม่ได้อยู่ร้านนะคะอ้อก็ไม่รู้ไม่ค่อยได้เห็นแกเลย เพิ่งเห็นแกวันนี้สองสามวันแล้วเพิ่งเห็นแกวันนี้ ค่ะ อืม อ่า พ่อแก

พูดไม่จาก็ใคร ไม่พูดคนเดียว พูดอยู่คนเดียวเขาเสพยาเหรอ
ไม่แน่ใจนะคะ
ขึ้นรถตำรวจแล้วหลังจากนั้นส่งไปบำบัดรักษาก่อนครับ
บำบัดเสร็จเรียบร้อยก็คงแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป